ภาพต่อไปนี้เป็นงูหลามที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา
ขอภาพเลยไปดูภาพงูหลามตัวต่อไป
แล้วให้คุณผู้ชมสังเกตที่ท้องของมันให้ดีดูภาพไปก่อน
คือชาวบ้านเขาเข้าไปในป่า ค่ะ ไม่เจอ
มาดูร่องรอยเห็นอยู่ ว่าน่าจะเป็นวัวที่ถูกมัดด้วยเชือก
หรือว่าถูก สัตว์อะไรกัด ก็เลยตามร่องรอยไปดูนะครับ
เจอสิ่งนี้นะครับ ทุกคนลองมองลงไปว่าเป็นอะไรครับ
งูยักษ์ขนาดใหญ่มาก ขวดไอ้เป๊ปซี่หนึ่งลิตรนะครับ
ใหญ่ประมาณนี้ และ งูตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับ
ไอ้ตรงนี้นี่จะเป็นส่วนของที่วัว อยู่นะครับ แต่ส่วนนี้จะเป็นอยู่ ว่า
งูขนาดใหญ่ และส่วนนี้เป็นงู ที่ใหญ่ที่สุด ของบ้านน้ำจวงที่เคยเห็นมานะครับ
คุณเคยเห็นงูหลามตัวขนาดนี้ไหม ไม่เคยค่ะ
จริงมันไม่ได้ตัวขนาดนี้หรอกนะแต่มันกินวัวชาวบ้านเข้าไป

คือประเด็นคือชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวเขาก็ผูกวัวให้มันกินย่าแล้ววัวเขาหาย
ค่ะเขาก็เลยออกตามหาแต่ไปเจอซากของเจ้างูตัวเนี้ย
มันนอนตายอยู่เพราะอะไรมันกินวัวจนท้องมันแตกตาย
มันขย่อนเข้าไปคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมขาวๆนี่คือวัวนั่น สุดท้ายตัวเองท้องแตกตายครับ นะฮะเจ้างูฮะนะเปรียบเทียบกับขวดน้ำอัดลมเห็นไหมมันขยายได้ใหญ่ ตัวแตกด้วยนะ
ขนาดนี้คุณผู้ชมนะฮะอันนี้เป็นในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูเมี่ยงภูทองครับ
หลังหมู่บ้านน้ำจวงนะฮะตำบล บ่อภาคอำเภอชาติตรการที่พิสุนุโลก
ชาวบ้านเขาก็โอ๊ยวัวหายไปไหนปล่อยวัวเลี้ยงเอาไว้มันหายไปสองสามวัน
เดินไปเดินมาไปเจองูตัวนี้จริงความยาวมันสักสี่เมตรแต่
ที่ท้องมันทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เขาก็เข้าไปดูเออมันปริแตกคือมันตายแล้วอะ
แล้วข้างในเห็นซากวัวอยู่ข้างในมันกินวัวเข้าไปทั้งตัว
สุดท้ายชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องปล่อยซากไว้แบบนี้
คือจะทำยังไงต่อก็แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายภาพมาให้ดู
แล้วก็โพสต์ลงมาโอ้โหมันน่ากลัวนะ น่ากลัว
ไหมขนาดวัวมันยังกินเข้ามาได้ทั้งตัวขนาดนี้คุณผู้ชม
ตัวใหญ่มากนะคะ ท้องแตกเลยอะแบบหนังปีออกมาเลย
ใช่ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นทุกนั้นถึง ตัว ตัว ตายเลยนะคะเออ และ ตัวนี้ เป็น งูใช่ใช่ ครับ